อังคารพุธนี้วันพระใหญ่นะฮะ ค่ะ
วันอังคารสิบหกกรกฎาคม

ข่าวนี้ก็ต้องบอกว่า เอาซะหน่อยก็แล้วกันนะ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หนองคายนะครับ

นุ่งขาวห่มขาวแล้วนะครับ
คือเขาไม่ได้บวชเขาก็เลยบอกว่างั้นขอนุ่งขาวห่มขาวก็แล้วกัน
อยู่ที่วัดก็ยังดีแต่ไปไปมามากับใช้มีดทำครัว เชื่อดคอตัวเองเสียชีวิตนะฮะ
ก็ไปก่อเหตุบริเวณหลังเจดีพระสุทธิธรรมานุสร
ที่วัดบึงพลารามอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะฮะ
เลือดนี่ไหลนองเต็มพื้นไปหมดผู้ตายเนี่ยนุ่งขาวห่มขาวนะครับ
ก็กลายเป็นสีแดงหมดเลยฮะ นอนทับมีดทำครัวยาวสี่นิ้วอยู่
แล้วก็มีจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่คันหนึ่ง
ยายของผู้ตายบอกว่าหลานชายมีอาการป่วยทางจิตนะครับ
เมื่อสัปดาห์ก่อนไม่ยอมนอนนะจนต้องพาไปหาหมอให้ฉีดยาให้
อาการก็ดีขึ้น แล้วหลานก็ขอบวช ก็พามาขอบวชที่วัดแห่งเนี้ยนะครับ
วัดบึงพลาราม แต่ทีนี้ ตอนที่กำลังจะขานนาคเนี่ย
มีอาการจิตหลอนเกิดขึ้นค่ะคือก่อนบวชเนี่ยต้องขานหน้าก่อนนะ
ต้องมีการสอบถามทางพุทธนะฮะมีบทขานนาคอย่างนั้นอย่างนี้
อยู่ดีเกิดอาการจิตหลอน ทางท่านเจ้าวาด ท่านก็เลย ไม่ได้บวชให้
หลานชายก็บ่นน้อยใจบอกกับยายว่าไม่ได้บวชพระก็ไม่เป็นไร
ขอถือศีลนุ่งขาวห่มขาวอยู่ที่วัดแทนก็แล้วกัน
เช้าเมื่อวานนี้หลานนั่งรับมีดอยู่นะแล้วทำท่าเชื่อดคอตัวเองให้ยายดู
ยายก็ยังเตือนสติไปว่าอย่านะแล้วก็ห้ามไว้หลานก็รับปากว่าจะไม่ทำอะไร
หลังจากนั้นยายบอกว่ายายก็ไปทำนาปล่อยให้หลานเนี่ยนุ่งขาวห่มขาวอยู่ที่บ้าน
ไปวัดแล้วบวชไม่ได้มานุ่งขาวห่มขาวอยู่บ้านก็ได้
กระทั่งเพื่อนบ้านมาบอกยายว่าหลานชายไปเชื่อดคอตัวเองตายอยู่ที่วัด
คงอาศัยช่วงที่ยายไม่อยู่ขี่จักรยานยนต์ไปที่วัดแล้วก็ก่อเหตุ